คนขับรถไม่เท่าไหร่เราก็หงุดหงิดใจเรื่องของรถติด
แต่ที่น่าเห็นใจจริงนะคะคือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วเวลาฝนตกทีเราจะเห็นบ่อยมาก
ที่เขาต้องไปหลบอยู่ใต้สะพานลอยแล้วเขาก็เปียกโชคอันนี้คือเห็นใจจริงจริง

ตำรวจสายตรวจจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เลยออกไอเดียเจ๋งนี่ดู
นำรถจักรยานยนต์ส่วนตัวดัดแปลงซะเลยค่ะ

ขี่ออกตรวจดูแลประชาชนในช่วงหน้าฝนค่ะ
ดาบตำรวจพิทักษ์ศรีหินผู้บังคับหมู่งาน
ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูทรแม่โจ้

นำรถจักรยานยนต์ส่วนตัวไปติดหลังคาไฟเบอร์
เอามาใช้เป็นรถจักรยานยนต์สายตรวจ

กันแดดกันฝนในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ถึงฝนจะตกไม่หยุดทำงานนะคะ
ติดตั้งสัญญาณไฟหน้าไฟกระพริบสีแดงด้านหน้าท้ายรถ
ใช้เปิดเวลามีเหตุฉุกเฉินด้วย
รวมถึงยังมีช่องเสียบกระบอง
มีร่มกันฝนเอาไว้ด้านข้างรถช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ

ให้เพื่อนที่เขาเป็นช่างทำหลังคาไฟเบอร์ประกอบให้

เป็นส่วนควบของรถจักรยานยนต์ที่สำนักงานขนส่งให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ทำถูกต้องทุกอย่างและที่สำคัญมีช่องเก็บร่มด้วย

ดีมากมีช่องเก็บร่มมาเก็บกระบองนะคะ
ซึ่งพอเอามาใช้ขี่เนี่ยอย่างที่บอกว่า
รถของราชการเนี่ยจักรยานยนต์ราชการทำแบบนี้ไม่ได้
พอหมดหน้าฝนก็จำเป็นต้องถอดหลังคาออกนะแล้วก็ขี่ตามปกติ
แต่อันนี้เนี่ยถือว่ามีการไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นการใช้เฉพาะกิจในช่วงหน้าฝน
เพื่อที่จะให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ

เพราะว่าเห็นหลายทีแล้วคือเห็นใจคนขี่รถจักรยานยนต์
อยากจะแบบคิดว่าอยากจะมีนวัตกรรมอะไรบ้าง
ที่ช่วยเขาให้สามารถขับขี่ท้องถนนได้
เวลาแบบแดดแรงหรือว่าเวลาฝนตกหนัก

เพราะว่าการทำงานการเป็นสายตรวจ
ต้องทำงานเข้าเวรตลอด
และถ้าฝนตกไม่ได้ออกไปตรวจตามพื้นที่ท้องที่ต่าง

ใช่ค่ะเป็นแนวคิดดีนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่ทำต้องไปจดทะเบียนด้วยนะ

ทำให้ถูกต้องนะคะสำหรับส่วนควบของรถจักรยานยนต์นะคะ